ตำรวจทหารบุกไปจับพระที่บึงกาล
มีการพากลุ่มวัยรุ่นมาเสพยาเสพติดในกุฏิของวัดครับ
กุฏิของพระพงศ์พิทักษุเมโทหรือนายพงพิทักษ์พันโนฤทธ
อายุ ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นพระลูกวัดโนนสง่านเจริญธรรม
ตำบลหนองเลิงอำเภอเมืองบึงกาลครับหลังพลเมืองดีก็แจ้งมาว่ามีพระหนุ่ม
มีพฤติกรรมนำพากลุ่มวัยรุ่นไปมั่วสุมเสพยาเสพติดแล้วก็ยาบ้าในกุฏินะครับ
แล้วก็ใช้วัดเป็นสถานที่ลักลอบจำหน่ายยาบ้าให้กับกลุ่มวัยรุ่นผู้เสพ
แล้วก็มีผู้ค้ารายย่อยในราคาเม็ดละ สองร้อย บาทครับ
ทางด้านของจากการตรวจสอบพบว่ายาบ้ามีการบรรจุไว้ในถุงพลาสติก ห้าสิบ เม็ดพร้อมกับอุปกรณ์การเสพยาบ้าด้วยซุกซ่อนในย่ามสะพายของพระสงฆ์เมื่อตรวจสอบปัสสาวะพบว่าเป็นสีม่วงจึงแจ้งข้อหามียาเสพติด
ให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและก็เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมายครับ
จากนั้นก็มีการควบคุมตัวไปให้กับเจ้าอาวาสวัดเปล่งคำกล่าววาจาลาศิกขาก่อนจะคุมตัว
ส่งพนักงานสอบสวนตำรวจภูทรหอคำอำเภอเมืองบึงการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ